ดูกรณีนี้นะครับสองมือไหว้กระเช้าก็พร้อม
ถูกต้อง ขอโทษผิดไปแล้วขอแก้ตัวใหม่กรณีอะไรฮะ
กรณีที่หญิงสาวคนหนึ่งชาวเพชรบูรณ์นะฮะถูกห้ามไม่ให้ขึ้นรถทัวร์
โดยพนักงานของบริษัทนะฮะ มาบอกว่า ไม่ให้ขึ้น ไม่ให้เดินทาง
แล้วก็บอกว่าคนในรถเขา รังเกียจ ขับเออกระซิบกันเองบอกคนในรถเขารังเกียจนะ ฮะ อ่า
กลายเป็นประเด็นแล้วครับกรณีนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็คือคุณเจนจิตเสนานุษย์นะฮะคุณเจนจิตเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็เธอร้องไห้ไปด้วยบอกว่าทำไมถึงไม่ให้หนูขึ้นรถนะครับ
หนูก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่ารังเกียจขนาดนั้นโรคโควงโควิดอะไรก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ
แต่ทำไมถึงไม่ให้ขึ้นรถนะฮะในคลิปเนี่ยนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เธอเนี่ย
ได้เดินทางมารักษาดวงตาที่กรุงเทพมหานครที่โรงพยาบาลสิริราช
แล้วเธอก็จะเดินทางกลับเพชรชบูรณ์ด้วยรถทัวร์
ไปมาแบบนี้เป็นหลายปีแล้วนะ
ขึ้นขึ้นลงไปเพชรบูรณ์มากรุงเทพอะไรแบบนี้

สำหรับรถร่วมบขศสายกรุงเทพเพชรบูรณ์หล่มศักดิ์ภูเรือ
ของบริษัทเพชรประเสริฐทัวร์จำกัดนะครับ
ที่ให้บริการอยู่สถานีขนส่งหมอชิดสอง
ปรากฏว่าพนักงานของรถทัวร์ไม่ให้เธอขึ้นรถนะครับ
แล้วเธอก็เลยถ่ายคลิปไว้แล้วก็เอามาลงในโลกโซเชียลนะครับ
ทีมข่าวของเรานะฮะไปเจอกับคุณเจนจิรานะครับ
ขออภัยเจนจิตนะครับคุณเจนจิตเสนานุษย์หรือว่าคุณน้ำตาลนะครับ
ซึ่งในคลิปเราได้ยินแต่เสียงเธอ

อาศัยอยู่ที่อำเภอหลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ

เพิ่งจะกลับมาจากหาหมอที่โรงพยาบาลสิริราช
เรื่องตงเรื่องตัวก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว

แต่พอมาถึงก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น

พอจะก้าวขึ้นรถเท่านั้นแหละปรากฏว่าคนขับรถทัวร์ตะโกน
บอกว่าห้ามขึ้นและบอกว่ายังไม่ให้ขึ้นรถ
แล้วก็ถามเธอว่าแผลตามตัวเป็นอะไรมา
แล้วก็ให้คุณน้ำตาลไปนั่งรอที่ทางเท้า
ก่อนจะบอกว่าใครเป็นแผลไม่ให้ขึ้นรถ

เลยเป็นที่มาที่ทำให้คุณน้ำตาลตัดสินใจร้องไห้
แล้วก็อัดคลิปกลางหมอชิดเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วเธอก็ตัดสินใจนะฮะซื้อตั๋วใหม่กับบริษัทขนส่ง เก้าเก้า
ซึ่งตัวใหม่แล้วก็บริษัทขนส่งเก้าเก้าเก้า
ให้เธอเดินทางกลับเพชรบูรณ์ได้ขึ้นรถได้
แล้วก็หลายคนก็ถามว่าคุณน้ำตาลป่วยด้วยโรคอะไร
ภายนอกแบบนี้คุณน้ำตาลก็บอกว่า
ป่วยเป็นโรคเซลล์ผิวหนังบกพร่อง
ภูมิคุ้มกันของตนเองมันสร้างไม่ได้
เป็นโรคนี้มาตั้งแต่เกิดแล้ว
ตามแขนตามขาตามใบหน้าก็จะมีลักษณะของเหมือนเป็นแผลแบบนี้
แต่ว่าก็แห้งแล้วนะนะครับกินยารักษามาตลอดเกือบทั้งชีวิต
แล้วก็ไม่ได้เป็นโรคติดต่อร้ายแรง
ภายนอกหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจอาจจะกลัว
แต่จริงเธอบอกว่าทำไมไม่ถามเธอว่าเธอเป็นอะไร
เธอก็อธิบายไปแล้วว่ามันไม่ใช่โรคติดต่อร้ายแรง
ใช่นี่เอาจริงนะคือบางคนที่ดูข่าว
ข่าวนี้แล้วก็จะจำได้จริงคุณน้ำตาลเขาเคยไปออกรายการ
เกี่ยวกับการประกวดร้องเพลงตั้งแต่ต้นปีหกสองแล้ว ใช่เออ

แม้จะป่วยทางกายก็ตามแต่ว่าใจของเธอเข้มแข็งมาก
เธอก็บอกว่าไม่อยากให้คนบูลลี่คน
หรือว่ารังเกียจคนอื่นเลยนะครับ
ขอให้คิดว่าเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน
และตัวเธอเองเดินทางขึ้นลงกรุงเทพเพชรบูรณ์เป็นประจำ
แบบนี้มาสิบปีแล้วเพราะต้องมารักษาตัวนะครับ
ไม่เคยเจอรถทัวร์คันไหนไล่ลงรถหรือไม่ให้ขึ้นรถแบบนี้
นี่เป็นครั้งแรกที่ถูกรังเกียจ
ทั้งที่โรคนี้ไม่ได้เป็นโรคติดต่อ
แล้วก็ไม่ได้ทำให้ใครเสียชีวิตนะฮะ
รู้สึกเสียใจมากที่ถูกทำร้ายจิตใจกันแบบนี้

เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รับการให้บริการที่เท่าเทียมกันนะครับ
ล่าสุดนี้บขศสั่งลงดาบนะฮะทางบริษัทเพชรประเสริฐทัวร์
เจ้าของรถทัวร์แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
ไม่ควบคุมพนักงานร่วมรถให้ปฏิบัติตามระเบียบของบริษัท
โดยสั่งปรับบริษัท สองพัน บาท แล้วก็ทำบันทึกว่ากล่าวตักเตือน
ส่วนพนักงานเนี่ยซึ่งเป็นพนักงานขับรถเนี่ยนะครับ
ก็โดนฮะโดนพักใบอนุญาตขับขี่ชั่วคราว

ทีนี้ครับทั้งผู้ประกอบการเองทั้งพนักงานขับรถรายนี้

แล้วก็ในส่วนของหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่ง
ผู้ตรวจการสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดนายสถานีขนส่งผู้อำนวยการอำเภอหล่มศักดิ์

ไปครับไปที่บ้านของคุณเจนจิตหรือว่าคุณน้ำตาล

เขาก็ขอโทษคือเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งถูกสับเปลี่ยนให้มาขับรถสายนี้ใหม่
เดิมทีเนี่ยผมขับอยู่สายแม่สอดกรุงเทพ

ว่าคุณน้ำตาลเดินทางขึ้นลงเพชรบูรณกรุงเทพเป็นประจำ
ผมก็ยอมรับว่าตอนนั้นคือผมกลัวผมกังวล
เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน
พอเห็นคุณน้ำตาลมาแบบนี้แล้วผมก็กลัวนะฮะ
แต่ผมผิดไปแล้วเขาบอกผมผิดไปแล้วจริง

ขอแก้ตัวใหม่ว่าตอนนี้ผมก็โดนลงโทษนะครับ
แล้วก็ผมจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีก
ใช่ค่ะก็ยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็มอบกระเช้า
แล้วตัวคุณน้ำตาลเองเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเข้าใจนะ
พนักงานขับรถคนนี้เขามีภาระต้องเลี้ยงดูครอบครัว
ถ้าเกิดว่าตกงานก็ต้องได้รับความเดือดร้อน
เลยยอมให้อภัยค่ะ อ่านะฮะ
ก็ถือว่าจบกันด้วยดีนะสำหรับเรื่องราวตรงนี้นะครับ